อย่างที่บอกว่าไทยรัฐทีวีเราจะขึ้นมุมจอให้ตลอดนะคะ
ถึงสถานการณ์ว่าตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมผู้ติดเชื้อสะสมในไทยกี่คนแล้ว
วันนี้มีประกาศออกมานะคะจากกระทรวงสาธารณสุขว่า
เราพบผู้ป่วยเพิ่มอีกหกรายค่ะ

ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้พุ่งปรี๊ดเหมือนประเทศอื่นก็ตาม
ด้านรัฐบาลเองมีการสั่งยกเลิกวีซ่าออนอารายเวิล
หรือว่าการขอวีซ่าที่หน้าด่านตรวจเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
สำหรับ สิบแปด ประเทศและ หนึ่ง เขตเศรษฐกิจ
เพื่อเป็นมาตรการในการรับมือกับโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บัญชาการ
ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
เรียกประชุมด่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มีมติยกเลิกฟรีวีซ่าสามประเทศนะคะ
ก็คือฮ่องกงอิตาลีเกาหลีใต้
รวมถึงผู้ที่เดินทางมาจากสี่ประเทศเสี่ยงอย่างจีน
อิตาลีอีรานและเกาหลีใต้
ต้องขอวีซ่าจากสถานทูตเท่านั้น
รวมถึงเรายังได้ยกเลิกวีซ่าออนอะไรเวิล
ทั้งหมด สิบแปด ประเทศ แล้วก็หนึ่งเขตเศรษฐกิจ
ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอของเรานี้เลยนะคะ
มาตรการนี้ย้ำก่อนว่าเป็นมาตรการชั่วคราวนะคะ
ถ้าหากว่าสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติเมื่อไหร่
ก็อาจจะกลับมาขอได้เหมือนเดิม
ตอนนี้ก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายแล้วค่ะ
เพื่อที่ประเทศไทยจะไม่เข้าสู่ระยะการแพร่ระบาดระยะสามนะคะ
สาธารณสุขก็ออกมาแถลงค่ะว่า
สถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย สิบเอ็ด มีนาคม
มีผู้ป่วยยืนยันเพิ่มเติมหกราย

รายแรกเนี่ยคือชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีทำงานที่สนามบินสุวรรณภูมิ
รายที่สองเป็นผู้ชายอายุสี่สิบปีทำงานที่สนามบินเช่นเดียวกัน
ผู้ป่วยรายที่หนึ่งและรายที่สองไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
แต่ต้องทำงานพบปะชาวต่างชาติ
สัมผัสสิ่งของที่ต้องผ่านมือหลายคนอย่างพวกสัมภาระและพาสปอร์ตค่ะ
ผู้ป่วยรายที่สามเป็นชายอายุยี่สิบห้าปีเป็นพนักงานบริษัท
คนนี้ติดเชื้อในประเทศนะคะ
รายที่สี่เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดปีเพิ่งกลับมาจากเกาหลีใต้ค่ะ
รายที่ห้าเป็นชายอายุสี่สิบปีเพิ่งกลับจากประเทศญี่ปุ่น
ส่วนรายที่หกไม่ใช่คนไทยนะคะเป็นชาวสิงคโปร์อายุสามสิบหกปี
หลายคนอาจจะเห็นประกาศแล้วที่เขาส่งมาทางอีเมลจากทางตัวบริษัทเองนะคะ
สำหรับการพบผู้ป่วยเพิ่ม หก คนก็เลยทำให้สถิติผู้ป่วยในไทยสะสมเพิ่มเป็น ห้าสิบเก้า รายแล้ว
จำนวนนี้รักษาจนหายกลับบ้านแล้ว สามสิบสี่ ราย
เหลือรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ยี่สิบสี่ รายและเสียชีวิต หนึ่ง รายนะคะ
เพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อหลังจากที่มีนักเรียนบางคนติดต่ออย่างใกล้ชิดกับบุคคลภายนอก
ที่มีผลตรวจว่าเป็นผู้ติดโรคโควิด สิบเก้า
แล้วก็นักเรียนคนนี้ก็จะต้องถูกกักตัวกักกันโรคนะคะสิบสี่วันพร้อมกับครอบครัวด้วย
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
มีการจับตัวนายวัชพงศ์โยกาศวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ตามหมายจับศาลอาญานะคะ
ในข้อหากระทำความผิดฐานร่วมกันช่อกงประชาชน
นำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จและร่วมกันฟอกเงิน
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอยู่เขามาโดนจับเกี่ยวกับอะไรกับโควิด๑๙
เกี่ยวแน่นอนค่ะเพราะผู้ชายคนนี้เขาประกาศขายหน้ากากอนามัยในโซเชียลมีเดีย
แต่ไม่ได้มีของขายจริงเปิดเพจได้หกวันคนเสียหายหลงเชื่อไปสองร้อยคนแล้วค่ะ
มูลค่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยเกือบสามล้านบาทนะคะ อันนี้ก็คือช่อโกงนั่นแหละก็ต้องโดนจับละค่ะ